มาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับเอาชุดใหญ่
รวมตัวนะครับซึ่งแน่นอนก็มีนักเตะดาวดังนะครับ
เริ่มทยอยมาสมทบนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีมาเสริมอีกนะครับ
ส่วนเมื่อวานครับตั้งแต่ในช่วงเที่ยงนะครับรวมตัวกันครับ
แคมป์ทีมชาติทักทายกันนะครับ ตัวแทนจากหลายสโมสรที่มารวมตัวกัน
เมื่อวานเนี่ยยี่สิบคนนะครับจากยี่สิบสี่คนที่มีการเรียกตัว
ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีธีรทรบุญมาทันสุพนัทเหมือนตา
แล้วก็นิครัสมิเคลซันเนี่ยล่าสุดเนี่ยมาแล้วนะครับ แล้วก็ถอนตัวหนึ่งคนคือเอกนิษฐ์ปัญญา
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ส่วนมาดามแป้งคุณอำพันธ์ล่ำซำครับ
จากการทีมก็บอกว่าไปดูดวงมาแล้วนะครับขอแต่งตั้งให้ชนาธิปสงกระสิน
เป็นกัปตันทีมชาติไทยส่วนรองกัปตันทีมเนี่ย
ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งแต่อย่างใดครับ
ส่วนกัปตันทีมก็ได้คุยกับมาโน่แล้วนะคะ ก็ตั้งชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นกัปตันทีม
นะคะรองกัปตันทีมก็ยังยังไม่ได้ตั้งกันเลย
ส่วนสุประโชคสารชาติครับแนวรุกทีมชาติไทยจากคอนซาโดเรซัปโปโร
ก็บอกว่าดีใจมากที่ได้กลับมาทีมชาติอีกครั้งหนึ่งร่างกายเต็มร้อย
แล้วก็ถูกถามว่าเล่นตำแหน่งวิงแบ็คขวาได้ไหม
สุประโชคบอกว่าเล่นได้ครับแต่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดแต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ
ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมกับทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
จริงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่เขาเรียกอะไรมันก็เป็นตำแหน่งที่
ผมก็สามารถเล่นได้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถนัด
ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ส่วนช่วงเย็นนะครับมีการฝึกซ้อมกันพิรพัฒน์นชยาครับเดินทางมาสมทบมาโนโพกิ้งครับก็บอกว่าเป้าหมายในช่วงฟีฟ่าเดย์สองเกมนี้เนี่ยอยากโฟกัสที่นักเตะยี่สิบสามคนที่ได้มาในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็คนที่ขาดหายไปเนี่ยเอาจริงก็เสียดายแต่ว่าทดแทนกันได้หมดแน่นอน

หมายก็คือทดสอบระดับว่าทีมไทยสามารถทำได้ดีแค่ไหน
เวลาเจอกับทีมที่คุณภาพเหนือกว่าก็จะวัดเลยนะครับว่าไทยอยู่จุดไหนของเอเชีย
โปรแกรมในการถ่ายทอดสดนะครับ ของไทยรัฐทีวีช่วงนี้
โปรแกรมทีมชาติมาแน่นเอียดเลยครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ
ศึกโดฮาครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ก็จะเข้ารายการก่อนเที่ยงคืนสิบนาที
จากนั้น ยี่สิบห้า มีนาคมครับซีเรียเจอกับไทยนะครับ
เวลาตีหนึ่งแล้วก็ยี่สิบแปดมีนาคมเวลาเดิมเหมือนกันตีหนึ่งครับ
ทั้งสองนัดจะมีการเข้ารายการกันก่อนในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ส่วนบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับ
เตะที่ชนบุรีหนึ่งเกมหนึ่งเมษายนครับ

ก็เข้าสัญญาณกันในช่วงเวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีครับ
ส่วนบอลชายหาดทีมชาติไทยน่ายินดีนะครับ
ก็ชื่นชมจริงสามารถสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
และเป็นครั้งแรกของชิงแชมป์เอเชียครับ
ในฐานะแชมป์ของกลุ่ม เอ ด้วยหลังจากที่เอาชนะบาเรน สองศูนย์
ก็ได้ประตูจากฐานันดรประราชะนะครับ

ตั้งเท้าแปรคือเหมือนจะยัดเข้าไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แต่ที่แน่เนี่ยมันกลายเป็นดีเลยครับ
จะมองว่าน้ำหนักบอลเนี่ยโอ้โหมันพอดิบพอดีมากนะครับ
จากวัชระเลภัยจิตนาที สามสิบหก ก็เข้ารอบไปเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
มีนาคมนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
รายการนี้คัดสามทีมจากเอเชียไปฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลกครับ
ส่วนความคืบหน้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมที่กัมพูชานะครับ

แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับกำลังเดินหน้าเจรจากับเจ้าภาพกัมพูชาให้ลดค่าลิขสิทธิ์หน่อย
เพราะว่าตั้งไว้สูงถึงประมาณเกือบยี่สิบแปดล้านบาทครับ
ล่าสุด ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของไทยรัฐสปอร์ตนะครับว่า
อยากให้มีการถ่ายทอดแต่มันคงไม่ใช่ราคาสูงขนาดนั้น
เพราะเห็นว่าการถ่ายทอดนั้นก็เป็นประโยชน์กับการพัฒนากีฬาแน่นอน
ก็กำลังเร่งในการเจรจานะครับ
เราอยากให้มีการถ่ายทอดแต่ไม่ใช่ราคาที่สูงขนาดนั้น
เพราะเรายังเห็นว่าการถ่ายทอดเป็นประโยชน์ในการพัฒนากีฬา
เพราะนักกีฬาทีมชาติฝึกซ้อมกันมาเป็นปี
เราก็อยากที่จะให้พี่น้องคนไทยได้ร่วมกันเชียร์ได้ชมนักกีฬาของเรา

แล้วก็เป็นแรงที่จะกระตุ้นให้เยาวชนเนี่ยได้มาเล่นกีฬาได้มาฝึกกีฬา